เอาไปที่กำแพงเพชรดูเรื่องวัน แม่กันหน่อยค่ะ ครับ
วันแม่โอ้โหแต่คุณพ่อ

ลูกพลบดีผมอ่านถูกใช่ไหม

ผู้หญิงลายขาวดำมาเลยแล้วสวมวิกมาด้วย
แล้วก็มีลูกสาวนั่งคุกเข่ามอบดอกมะลิ
แล้วกอดกันด้วยความทราบซึ้ง

วันแม่โรงเรียนบ้านเนินกรอย
ตะบลหนองทองอำเภอไสงาม

ข้อความบอกว่าวันแม่ก็มา
แม่ฉันก็เป็นให้แกได้
โอ้โหมีคนเข้ามาชื่นชมกันเพียบเลยครับ
นายปรัชญาดีบู่อายุสี่สิบแปดปีหรือครูโจ
ครูบ้านเนินกรอยเนี่ยบอกว่านะครับผู้ชายแต่งหญิงในคลิปคือเขาเอง
ส่วนเด็กในคลิปคือน้องครีมลูกสาวเรียนอยู่มสามนะครับ
โดยรับน้องครีมนะครับมาเป็นบุตรบุญธรรมตั้งแต่อยู่ปสอง เจ็ดแปด ปีมาแล้ว
กระทั่งปีนี้นะครับโรงเรียนจัดกิจกรรมวันแม่
ก็ไม่อยากให้ลูกแหมไม่เหมือนเพื่อนต้องการให้ลูกมีความสุข
ปกติเขากับลูกสาวก็มักจะหาอะไรสนุกทำด้วยกันอยู่แล้วนี่ไง
นี่ไงทำอะไรสนุกด้วยกันอยู่แล้ว
แล้วบอกลูกสาวว่าปีนี้พ่อจะรับบทเป็นแม่ให้เอง
งั้นแปลว่าอะไรพ่อลูกสนิทกันมากนะคะ
แล้วก็ย้ำด้วยนะว่าถึงจะเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว
แล้วก็เป็นพ่อบุญธรรมเนี่ยบอกรักลูกเสมอแหละ

ไม่ว่าวันไหนก็รักแล้วก็จะทำหน้าที่พ่อแม่

น้องบอกว่าดีใจที่คุณพ่อแต่งตัวเป็นแม่มาให้ไหว้
น่ารักตลกเขินไหมอะน้องดรีมถามจริงเออ

ทำให้หนูมีความสุขค่ะ เออ

ไม่เขินนะมีความสุข
ก็นี่แหละบอกรักคุณพ่อที่เป็นคุณแม่ในร่างเดียวกัน